ไปดูผลกระทบที่สืบเนื่องมาจากการที่พรรคพลังประชารัฐใช้สถานที่รีสอร์ทที่วังน้ำเขียวโคราชในการสัมมนา แต่ว่าเป็นสถานที่ที่บุกรุกพื้นที่อุทยานนะครับ
ล่าสุดวันศุกร์นี้หัวหน้าอุทยานทับลานและชุดพญาเสือของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจะลงพื้นที่ไปบังคับใช้กฎหมายกับรีสอร์ทที่เป็นปัญหาอย่างเข้มข้น
ขณะที่นายกรัฐมนตรีเองก็พูดถึงเรื่องนี้เช่นกัน เจาะประเด็นจากรายงานครับ
มันเป็นอำนาจเด็ดขาดเลยตอนนี้พูดตรง
ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วอธิบดีสั่งเดินหน้า
ให้เวลาเขาเก้าสิบวันสองครั้งแล้วก็ลื้อถอนเลยจบ
รายการนี้เราลองไม่ไม่ดำเนิน
ก็เลยคือโคมอธิบดีปล่อยเฉยก็โดนเลย

ก็กระบวนการไหนเขารับไปก็รับไป

แก้ปัญหาแล้วเนี่ยแล้วใครจะทำได้ล่ะ

เสียงยืนยันแน่ชัดของหัวหน้ารัฐบาล

รีสอร์ทลุกพื้นที่ป่าอุทยานแห่งชาติทับลาน

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับเรื่อง

มาเหมารวมเพื่อโจมตีรัฐบาล
รับทุกเรื่องมีความเห็นสองด้าน
ที่ผ่านมาเมื่อมีปัญหาที่แก้ไม่ได้

แต่นี่คือประชาธิปไตยจากนี้ต้องเข้มงวด
เรื่องการใช้กฎหมายพื้นฐานกฎหมายชาวบ้าน
หากทุกคนทำได้อย่างอื่นก็ทำได้หมด
ก็ใช้อำนาจที่ผมมีอยู่ในการแก้ไขรัฐบาลที่ผ่านมายังทำได้แค่นี้เลย เพราะว่าอะไรเพราะประชาชน เขาเขาปฏิบัติไปเล่าเขาลบกฎหมายพื้นฐานหรือยัง เจ้ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
นายวราวุฒิศิลปะอาชายอมรับว่า

ไม่ฟ้องคดีในทางกฎหมายถือว่าคดีจบแล้ว
จึงได้สั่งการให้กรมอุทยานและฝ่ายกฎหมาย
ขอคัดสำเนาความเห็นของอายการที่สั่งไม่ฟ้อง
จากนั้นจะให้ฝ่ายกฎหมายพิจารณาว่า
สอร์ทดังกล่าวตั้งอยู่ในพื้นที่ของฝ่ายใด

เพื่อเตรียมขอให้อายการพิจารณาคดีนี้อีกครั้ง

การเร่งรับเผือกร้อนแก้ปัญหารีสอร์ทลุกพื้นที่ป่า
ของกระทรวงทรัพย์ได้รับคำชื่นชมเต็มปาก
จากนายดำรงพิเดชหัวหน้าพักรักผืนป่าประเทศไทย
และอดีตอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
พร้อมบอกด้วยว่าก่อนมีการเลือกตั้ง

สั่งการให้ชะลอการใช้อำนาจมาตรา ยี่สิบสอง ทั่วประเทศ
เพื่อรอให้กฎหมายอุทยานฉบับใหม่
ที่ประกาศใช้ในปีนี้ซึ่งไม่ได้ครอบคลุมเรื่องดังกล่าว
นายดำรงยังยืนยันด้วยว่าแม้อายการสั่งไม่ฟ้อง
ญาไม่ใช่ว่าที่ดินของชาติจะตกไปอยู่ในมือของนายทุนซึ่งอธิบดีมีสิทธิประกาศใช้มาตรา ยี่สิบสอง สั่งให้รื้อถอนได้เพราะหากไม่ดำเนินการอาจจะเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ขณะที่ศึกอภิปรายในการแถลงนโยบาย
ของรัฐบาลต่อรัฐสภาในวันพรุ่งนี้
เจ้ากระทรวงทรัพย์ได้สั่งการให้หัวหน้าอุทยานแห่งชาติทัพลาน
เตรียมข้อมูลเข้าชี้แจงต่อสภา
หากมีการอภิปรายพาดพิงถึงการสัมมนาสอสอภักดิ์พลังประชารัฐ
ในรีสอร์ทลุกพื้นที่ป่าอุทยาน
ขณะที่นายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษร

ลงพื้นที่ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้

กับผู้ประกอบการที่ลุกพื้นที่อุทยานรวมสิบแห่ง
ซึ่งรวมถึงรีสอร์ท แปดสิบแปด กามองเต้ด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน